โอ้ วัดใหม่ได้ไหมคะ

ขอร้องเลยอย่าไปสร้างเลยค่ะขอร้อง
ไอ้สร้างไม่สร้างผมไม่รู้แต่ผมวัดระยะมันได้เนี้ย
ขอร้องความสามารถช่วยกันหน่อยนะคะ
ไอ้เรื่องเรื่องเรื่องสร้างผมไม่รู้ แต่ว่ามัน
ก็ก็ต้องต้องต้องคุยกันเรื่องเอาไม่เอา

คนร้องอะชื่อวันใหม่

ฉันต้องมาทะเลาะอย่างนี้ตลอดกาลรับประกัน เลย ปกติมันต้องสองกิโลนะบอกให้รู้
หนึ่งพันกับสามเมตรหกสิบแปดเซน สามเมตรหกสิบแปดเซนช่วยวัดใหม่
แล้วตรงนี้มันไม่ใช่โรงงานเลยนะเราเข้ามาสร้างไว้ทำไม ผม อยากจะรู้ เพราะ มันก็เขต โรงงาน ตรง นี้มันต้อง มันมีผลประโยชน์ มัน เก็บของ ไม่ใช่ของ คุณคุณช่วยไปวัดใหม่ นะคะคุณคุณช่วย ช่วย ช่วยเถอะ ช่วยเถอะ กราบนะคะช่วยช่วยชาวบ้านเถอะกราบแม่ช่วยช่วยชาว บ้านเถอะค่ะขอร้องอะอ้าวแล้วเขาบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่ โรงงานแล้วตรงนี้เขาทำ อะไรอะ
จุดมันถึงจะเปลี่ยน แต่ตัวเนี้ยถ้าตัวเลขถ้า

ถ้าจะขยับจุดมันถึงจะเปลี่ยน ถ้าถ้าถ้าจะชี้เหมือนเดิมตัวเลขก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
ก็จะฉีดขอบเขตเมื่อกี้ก็เจ็ดร้อยประมาณ
ก็ต้องไปว่ากันตอนนั้นเอาตอนนั้นแต่ตัวเลขตัวนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่
ส่วนไอ้จะสร้างหรือไม่สร้างผมไม่รู้นะ
มันแค่ไหน งั้นก็ขอไปดูตรงนั้นตรงที่โรงเรียน จุดที่ที่โรงเรียนอะ มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะของความเป็น ทางทางทางผู้กำกับนะครับทางเจ้าของคดีร้อยเวรคดีเนี่ย แจ้งให้มา
ง มารับมาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแจ้งข้อหาบุกรุกของท่านสสปรินาและ

ไม่ทราบว่าวันนี้ที่ที่ที่มาแจ้งเนี่ยไม่มี
ที่ที่เข้ามาเขาได้แจ้งเราล่วงหน้าหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่มีไม่มีได้รับการแจ้งล่วงหน้า
เป็นลายลักษณ์อักษรจากทางราชการหน่วยการใดๆเลยครับ